ที่ผ่านมาก็ได้ดำเนินงานด้านความมั่นคงไฟฟ้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ
เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้า
หน่วยงานรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงมหาดไทย
รับผิดชอบให้บริการจำหน่ายไฟฟ้า
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการ
ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมขับเคลื่อนระบบพลังงานอัจฉริยะ
ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าสูงสุดในทุกมิติ
นี่เป็นภารกิจสำคัญเลยฮะในการที่จะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน
ในการที่จะใช้ไฟฟ้าของการไฟฟ้านครหลวง
ทั้งสถิติไฟฟ้าดับ
ซึ่งเราก็ได้เปรียบเทียบกับอาเซียนแล้วเราอยู่อันดับสอง
เรื่องของการใช้บริการทางด้านธุรกิจไฟฟ้าเนี่ยนะครับเราเป็นอันดับหกของโลก
สิ่งนี้เนี่ยก็จะยืนยันได้ว่า เป็นเครื่องที่บอกว่าเรามุ่งมั่น
เราเต็มที่กับเรื่องการให้บริการเราเต็มที่กับการจัดการระบบจำหน่ายของเราครับ
ส่วนโครงการเปลี่ยนระบบไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินเพื่อเพิ่มความมั่นคงของระบบไฟฟ้า
รองรับความต้องการไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นในอนาคต เพิ่มความปลอดภัยพร้อมทั้งปรับปรุงทัศนียภาพ